อีกหนึ่งช่องทางที่จะรวยได้

เลี้ยงหนูต้องดูแลให้ดีแต่เลี้ยงหนูพันนี้

คุณชนะคุณก็เลี้ยงหนูดิฉันเห็นคุณจน

อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลี้ยงหนูที่รวยก่อน
หนูพุกยักษ์ตำบลศรีวิชัยจังหวัดสกลนคร

ส่วนใหญ่นิยมทานกัน
นิยมนำมาทำรับประทาน
แล้วก็บอกเลยนะทำได้หลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นย่างผัดทอด

ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาเลยเหรอ

ส่วนวิธีการเลี้ยงหนูพุกยักษ์ให้ประสบความสำเร็จ

ก็ไปถามคุณสกลช่วยจันดีเจ้าของฟาร์ม
เขาบอกว่าโถเอ้ยอยากจะเลี้ยงหนูให้สำเร็จแล้วก็ง่ายนิดเดียว

เดี๋ยวใครจับงูเหรอ?
ใช่ศัตรูของงู

ของหนูคือก็คืองู
พวกสัตว์ใหญ่ต่างที่มันกินหนู
งูน่ากลัวต้องพาหนูไปเก็บในที่มิดชิดอยู่ในห้องหรือในบ่อ
นี่อยู่ในคอนโดเล็กแบบนี้

อยู่กับห้องกับหนูสองต่อสองแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่อง

คุณสกลเนี่ยบอกว่าการที่จะเริ่มเพาะพันธุ์นะอย่างแรกแน่นอน
ต้องหาพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์หนูพุกชั้นดี
เอาตัวอ้วนใหญ่แข็งแรงมาอยู่รวมกัน
มาเลี้ยงในท่อซีเมนขนาดแปดสิบเซนติเมตร

คือหนูมันก็จะเห็นไหมคุณเห็นตัวเล็กบ้างไหม
ในบ่อลูกหนูมันก็จะขยายพันธุ์กันอยู่ในนั้น
แล้วที่สำคัญคุณต้องหาที่หลบภัยให้เขาอย่างดี
แล้วก็มีการรองด้วยฟางแห้งย่าแห้ง

หนูที่ไหนก็ชอบที่นอนนุ่มทั้งนั้นแหละฮะ

แล้วก็ต้องทำความสะอาดให้ดี

คือหนูพุกมันจะโตเต็มที่สุขภาพแข็งแรงได้

แล้วก็เวลาให้อาหารก็คือมีถาดน้ำแล้วก็ถาดอาหารเนี่ยใส่ลงไป
แล้วก็ให้พวกเม็ดที่เขาใช้เลี้ยงหมูอาหารเม็ด
ใส่ลงไปด้วยให้วันละครั้งก็พอ

หนูพุกของคุณจะอ้วนพีแบบนี้
ขุนหนู โอ้โหมันใหญ่จริง

ของเขาเนี่ยสี่เดือนน้ำหนักมันจะอยู่ที่สักประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม
ก็คือประมาณเกือบโลคือ ศูนย์จุดแปด ขีด

เกือบโลแล้วนี่คือต่ำสุดนะ
แต่ถ้าสูงที่สุดก็คือเลยโลมาสักประมาณสองขีด

ได้รายได้เป็นยังไงคะเนี่ย
คุณผู้ชมคือเนี่ยนะฮะราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะสามารถขายได้ตัวละ สามร้อยถึงสี่ร้อย
ในหนึ่งเดือนนะพี่สกลเนี่ยเขาบอกว่าจะมีรายได้จากการขายหนูพุกเนี่ย
ที่ขายแบบสดต่อหน้าเลยหน้าฟาร์มเนี่ย
หรือรวมกับในการขายในโซเชียลรวมกันแล้วประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทต่อเดือน

ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมชั้นดีถ้าหากคุณมีอาชีพหลักอยู่แล้ว
หรือว่าจะมาทำเป็นอาชีพหลักผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่

สำคัญต้องดูแลให้ดีให้สะอาดและห้ามโดนจับได้

ดูแลให้ดีค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าอาหารค่าคอนโดค่าบ้านค่ารถ

นั่นฉันกำลังสงสัยว่าหมายถึงหนูพุกใช่ไหม
คุณชนะคุณบอกคุณไม่ได้เลี้ยงหนูอันนี้คุณเลี้ยงหนูอะไร
มีคนเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเลี้ยงหนูต้องเลี้ยงอย่างนี้

ไม่ต้องซูมมาแล้วยังก็จะจับผิดใครให้ได้อย่างนั้นแหละ
สายตาคุณดูมีพิรุษนะ ไหนดูสายตาสิ
ล็อกแรกตรงไหน ไม่เคยจะมีพิรุษเลยเหรอ